ไปดูเรื่องของตัวเลขกันต่อนะครับ
ที่วัดเวรุวนารามหรือว่าวัดบางไผ่

เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาคึกคักทีเดียวครับ
กลุ่มชาวบ้านนักเสี่ยงโชคไปไหว้ขอเลขเด็ดจาก
ย่าหอมจันทร์เป็นรากตะเคียนเก่าแก่

ที่เคยให้โชคมาแล้วสี่งวดทำให้ชาวบ้านหลายคน
เปลี่ยนจากชาวบ้านธรรมดาเป็นเศรษฐีกันมาแล้วครับ
โดยชาวบ้านเนี่ยทำพิธีเชิญย่าหอมจันทร์นะครับ
ประทับร่างทรงและทำพิธีขอเลขเด็ดในขันน้ำมนต
ซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านบอกว่าได้เลขเด็ดตามที่ต้องการนะครับ
คุณผู้ชมลองเพ่งกันดูนะครับ
ต่อเลยนะคะน้ำตาอะไรคนอยากดูมากที่สุด

พาไปที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ชาวบ้านจำนวนมากไปร่วมพิธีเบิกเนธนคราชนะคะ
โดยมีพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสเป็นคนทำพิธีนะคะ
มีการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ด้วย
ชาวบ้านนี่แหละค่ะไปส่องไปดูน้ำตาเทียนนะคะ
ชาวบ้านบางคนที่เข้าร่วมพิธีเออมันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะทำท่าแปลกๆคุณดูนะแบบนี้ค่ะ

พนมชูขึ้นเหนือหัวจากนั้นก็โยกสายไปมาสายไปมาแบบนี้ตามจังหวะเสียงปี่พาดหน้าตาขึงขังบางคนก็นั่ง
หลับตานะคะ เนี่ยอันนี้รำอันนี้เขย่าเขย่านะคะเนี่ยเป็นการไร่รำตามจังหวะค่ะบางคนก็ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ คนนู้นรำคนนู้นรำ

ไปมาแถมมีการสายหัวสายหัวด้วยนะคะดูคล้ายกับการเลื้อยของพญานาคชาวบ้านเชื่อแบบนี้นะคะ
ก็สร้างความแปลกใจให้กับคนที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมากต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
น่าจะเกิดจากปฏิหารของพญานาคก็เป็นไปได้ค่ะ
น้ำตาเต็มเลยเนี่ยเต็มขันน้ำมนต์เลยเนี่ย ขอให้เจริญก้าวหน้าครับ ตาเทียน
ส่วนบรรยากาศภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คึกคักไปด้วยนักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายที่ไปขอพรกันแก้บน
ทั้งพ่อปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหง
ลูกศิษย์คนดังเอาไปกันแทบจะทุกรายปักเลยแหละ
คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มครับนักแสดงตลกชื่อดังพร้อมด้วย
อาจารย์ลือหรือว่าตาลือตกบ้านชื่อจริงคือนายกัดพลภัยมเราะเจ้าของเพจคืนปลุกผี
ควงกันไปส่องเลขในอ่างน้ำมนต์กันแหละนะเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกัน
ก็มีเลขหกตัวปรากฏขึ้นมาลอยเด่นเป็นตะงานสีแดงแบบนี้นะฮะ
อันไหนจับคู่กันเขาก็ว่าอันนั้นแหละครับนะฮะ
แต่ว่าสองคนนั้นเขาเล็งเอาไว้อย่างไรไปฟังกันซะหน่อย
ผมตามอายุของโรเบิร์ตมาเขาเกิด สองห้าศูนย์แปด ผมตามมาสองงวดแล้วแล้วงวดนี้มันก็มีในอ่างด้วย ศูนย์แปด ผมก็ชอบชอบครับ แล้วพี่เรือครับ ของผมนี่จะจะชอบเลขศูนย์ครับเพราะรอบรอบที่แล้วนี่ผมก็เก็งศูนย์กันแต่มาศูนย์สี่รอบนี้ผมว่าศูนย์น่าจะยังอยู่ครับผมนะแต่จับเอาครับศูนย์แปดหรือศูนย์หกศูนย์สามศูนย์เจ็ดก็ลองจับดูครับเพราะในเลข
มันอยู่ในอ่างแล้วครับผมนะ
ไปดูบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่นะครับ
ที่หน้าธนาคารกรุงไทยที่เมืองชัยนาธนะครับ

งวดนี้เขาบอกว่าเลขเด็ดเลขดังก็คือเลขรถตู้ของท่านนายกนะครับ
ลงพื้นที่ประชุมคอรมอลที่ภูเก็ต

ถ้าใครไปถามหาเลขนี้อยากได้จริงแล้วก็ราคาเป็นสองเท่าครับ
และทั้งหมดคือความเข้มข้นของข่าวช่วงเช้า